เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านช่วยดูด้วยนะครับท่านผู้ชมช่วยกันดูพร้อมกันเลยนะครับ
ว่าถ้าณขณะนี้เนี่ยจะเป็นแบบนี้อยู่นะครับ
ใช่ไหมฮะอ่านี่ เดี๋ยวผมยืนตรงนี้ดีกว่านะครับ
อันนี้คือตัวเลขปัจจุบันใช่ไหมครับปัจจุบันเลยนะฮะ
ซีกนี้คือสามหนึ่งหนึ่งคือเราหักลบคุณพิธาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่สสไปก่อนนะครับ
มีสามหนึ่งหนึ่งนะครับทางฝั่งนู้นคือ ขั้วรัฐบาลเก่านะฮะ
มีหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงบวกกับพรรคเล็กๆที่เข้ามาใหม่ นะฮะพรรคละหนึ่งเสียงนะครับครับ
ณขณะนี้เนี่ยเพื่อไทยบอกว่าเสียงมันไม่พอหรอกในการโหวตนายก
ถ้าเป็นรัฐบาลเนี่ยพอเกินสองร้อยห้าสิบใช่ไหมฮะในสภาผู้แทนอะตรงนี้ ทั้งสองท่านคิดว่าเอายังไงดี
ขอสูตรที่หนึ่งก่อนคือสูตรที่แปดพรรคยังจับมือกันอยู่นะฮะ นะฮะ ยังอยู่อย่างนี้
ซึ่งถ้าหากว่าจับมือกันอยู่เนี่ยก็ต้องเอาชนะ สามเจ็ดห้า ให้ได้ใช่ไหมให้ถึง สามเจ็ดห้า ให้ได้
มีจากสวละสิบสามก็เท่ากับสามสองสี่ถูกไหมครับ แค่นี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ครับ
ถ้าเบื้องต้นเนี่ยท่าทีของพรรคการเมืองต่างๆที่ออกมาแล้วเนี่ยที่จะไม่ยอมร่วมเนี่ยชัดเจนละ
เหลืออีกพักเดียวที่ยังประกาศไม่ได้ประกาศออกมาชัดเจนคือประชาธิปัตย์
สมมตินะครับว่าบวกประชาธิปัตย์เข้าไป อะสมมุตินะฮะ คุณสุริยะสายคิดว่าลองบวกประชาธิปัตย์ดูเนาะ อ่าลองลองดูก่อนนะ หรือลอง
ผมลองดูก่อนนะ เรียนเชิญท่านจุลินนะฮะขอแทรกอยู่ตรงนี้หน่อย พอพรรคอื่นเขาประกาศไม่เอาหมดแล้ว
ถูกไหม สามสามหก อ่าสามสามหกนะครับ แล้วบวกได้สิบสามของเดิม สามสี่เก้าครับ จะเป็นเท่าไหร่ฮะ ก็ยังไม่พอ
ก็ต้องไปเอาจากสวมาให้ได้อีก ยี่สิบหกเสียง ไปหาเสียงจากสวอีกยี่สิบหกเสียง
ยี่สิบหกเสียงจากสว เออไม่หมายถึงว่าหักแล้ว หัก แล้วครับ ซึ่งมีอยู่แล้วสิบสาม หักแล้วใช่ ไหม
คือจาก สิบสาม นั้นต้องหาเพิ่ม อีกยี่สิบหก ใช่ครับ หาเพิ่มอีกยี่สิบหกถ้าถ้าสิบสามเดิมเขาไม่หายไปนะ อ่า ก็ต้องไปหาเพิ่มสวเพิ่มอีก อ่าถ้าไม่หายไป
คุณสุริยสัยมองว่าสูตรนี้ เพื่อไทยพอจะผ่านไปได้ไหมอย่างนี้
คือถ้าถ้าดูจากแถลงการเนี่ยมันขยับได้สองสามสูตรนั่นแหละ นอกจากสูตรนี้ใช่ไหมครับครับอะ
เพราะว่าคุณวราวุฒิบอกว่าไม่เอาพักที่แก้หนึ่งหนึ่ง
ใช่แต่เขาไม่แก้สมมุติว่าเขาไม่แก้

สมมุติแก้นี่ขยับมาอีกทีสมมติว่าไม่แก้
ผม เรียนเชิญ ท่านวราวุธ ใช่ครับ เป็นเท่าไหร่ เรียนเชิญไปคน

ก็จะเหลือสวที่ต้องการอีกสิบหกเสียง
เหลือสวลดลงอีกเหลือสิบหกเสียง

คือตอนนี้ถ้าหากว่ากรณีสามสี่หกนะ
บวกสิบสาม เป็นเท่า ไหร่อาจารย์ อ่าสามสิบหกบวกสิบ สาม

สามห้าเก้า เราต้องการ สามเจ็ด

อีก สิบหก เสียง ซึ่งก็มีสวหลายคน

ถ้า เป็นเพื่อไทย ก็จะให้ ถ้า ไม่มีหนึ่ง หนึ่งสอง

แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนคำพูดหรือเปล่าว่า

แต่สวหลายท่านก็บอกว่าถ้าก้าวไกลยังอยู่ก็จะไม่ให้

หรือจะต้องอย่างชาติชาติพัฒนากล้า

แล้วก็คือคือโอเคล่ะ
เราคิดตามสมการที่ดูเหมือนกับ

คือถ้าให้ผมแบบแนวแนวฟันธงนิดหนึ่งนะนะ ครับ
ผมว่าวันนี้เนี่ยพรรคขั้วรัฐบาลเดิมเนี่ยจะทยอยแถลงจุดยืน
นะครับว่าไม่ร่วมแม้มีก้าวไกลก็ตาม
เราอ่านความเคลื่อนไหวของ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงน้อยไป
นะครับเราก็เลยใช้วิธีไปช้อปปิ้งพรรคนู้นพรรคนี้มา อ่า
แต่เราลืมไปว่าอีกปีกเนี่ย อาจจะคิดเรื่องจัดตั้งรัฐบาลรอแล้ว
งั้นลองสูตรสอง โดย อ่า เหรอ อาจจะมีเอกภาพ ไม่น้อยทีเดียวไม่มีใครแตกแถว
ผมก็รู้สึกอย่างนั้นครับ ลองเอาสูตรสองจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่แน่ สมมุติว่าถ้ามันพลิก พยายามถอยแล้วยังไงก็ตามเนี่ย
พรรคที่มัดกันอยู่เนี่ยไปไม่ได้เนี่ย มันก็ต้องมีวิธีหนึ่งสวิงไปอีกปีกเลย
แต่ผมขอลองตรงนี้ก่อนถ้าเป็นกรณีที่คุณสุริยสัยบอกว่า
ณวันนี้เนี่ยเพื่อไทยต้องสลัดก้าวไกลออกแล้ว
มันอยู่ที่ประเด็นที่ท่านอาจารย์สมชัยว่านะนะฮะมันเกมบีบ
ถ้าสมมุติถ้าเราเอาก้าวไกลออกนะแต่ทั้งแปดพรรคเขายืนยันว่าเขาอยู่เหมือนเดิมนะ
เอาเป็นฝ่ายค้านใช่ไหม ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นพอเป็นฝ่ายค้านปั๊บนะครับ เขาอาจจะเป็นฝ่ายค้านอิสระอะไรยังไงได้
อยู่ซีกนู้นก่อน เป็นธรรมจะตามไปประกาศตัวแล้ว เหลือร้อยหกสิบเอ็ด
ไม่เป็นธรรมจะตามไป อ๋อใช่ เพราะว่าคุณกันวีบอกเป็นธรรมจะไปกับก้าวไกล โอเค
จะไปกับก้าว ไกล นะฮะ เอาละตอนนี้เพื่อไทยก็มีโอกาสที่จะเชื้อเชิญ เหลือร้อยหกสิบ
ฝั่งนู้นมาเต็มที่ได้ ถ้าเอาสเต็ปแรกก่อนนะ
เออพรรคแรกที่เขาจะเชิญคือพรรคพลังประชารัฐ
เพราะจะได้เสียงสนับสนุนจากทางสว ถูกไหมครับ ครับ
แม้ว่าเพื่อไทยอาจจะต้องไปตอบคำถามกับมวลชนกับแฟนคลับของเขาว่า

ก็อาจจะลุงอาจจะ สุขภาพ ไม่ ดี นะครับ ลุงอาจจะไม่ได้ มาด้วย อ่า
แล้วก็สักวันหนึ่งในสัปดาห์หน้าอาจจะประกาศว่า
ขอวางมือทางการเมืองหรือเปล่าอะไรประมาณแบบ
เชิญพักไหนก่อน เห็นตรงกันไหมฮะ

เพราะว่ามัน ได้สวด้วย มาเยอะด้วยครับ

มันไม่ใช่แค่ สี่สิบเอ็ด เสียงนะครับ

ยังไม่ถึงยังไม่ถึงรัฐบาลยังไม่ถึงสองร้อยห้า
ภูมิใจไทย

พรรคเหล่านี้ไม่ติด ถ้าสองพรรคเนี่ยเขาก็เลือกภูมิใจไทย

ภูมิใจไทยง่ายกว่า รวมไทยสร้างชาติส่งสัญญา
ฉะนั้นก็ไปภูมิใจไทยจะง่ายกว่า ภูมิใจไทย ภูมิใจไทย
นะครับ คุณอนุทิน

วุฒินะฮะ ครับ อ้าวจบครับ สองแปดหนึ่ง ลอยลำแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวัน
จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ